เสน่ห์สกลนครได้เวลาในการไปดูวิถีชีวิต

โดยเฉพาะเรื่องของการทอผ้าไหม
ตั้งแต่ขั้นแรกจนถึงออกมาเป็นผ้าผืนนะฮะ
เป็นฝีมือของเด็กและเยาวชน
ติดตามได้จากรายงานของคุณวันทินีศรีเคนกันครับ
ลีลาการเสริงสาวไหมอ่อนช้อยงดงาม
ประกอบวงโปรงลางซึ่งมีจังหวะสนุกสนานคลื้นเคลง

ที่มาพึ่งบารมีจังหวัดสกลนคร
ได้ถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นการสาวไหม
ด้วยท่าเสริงเรียนแบบวิธีทำเส้นไหม
ให้เข้าใจกันแบบง่าย
เพื่ออนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่านี้ไว้
คุณผู้ชมคะท่าที่ดิฉันเซิ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ

ว่ากว่าจะได้เส้นไหมมาเป็นเสื้อผ้าที่สวยงามขนาดนี้
ต้องใช้เวลากันนานเป็นชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ
ผ้าไหมเป็นที่รู้จักและยอมรับ

แต่วิธีทำก็ไม่ได้ง่ายเลยสักนิด
สาวน้อยมือรางวัลสาวไหมระดับประเทศ
ได้อธิบายเทคนิคกว่าจะมาเป็นเส้นไม้
เรียบสม่ำเสมอสีสม่ำเสมอสะอาด
ขนาดและน้ำหนักพอดีแบบนี้
พร้อมโชว์ลีลาการสาวไหมให้ดูเป็นตัวอย่าง
สำหรับอันแรกเลยจ้ะก็ต้องตีเกลียวไหมให้ได้หลายที่สุด

ด้วยใจรักในภูมิปัญญาการสาวไหมของท้องถิ่น

จนทำให้คว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ในงานตรานกยุงพระราชทานสืบสารตำนานไม้ไทย
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไปครอง ชาวบ้านแถวนี้เขาสิเลี้ยงม่อนเลี้ยงไหม
กับ ถึงลูกถึงหลาน พอถึงลูกถึงหลานพอเข้าสู่โรงเรียนครูบาอาจารย์ก็ส่งเสริมต่อ ตั้งแต่ประถมพอมามัธยมก็ส่งเสริมต่อและอีกหน่อยก็มีความใจใจมักใจฮักมาทางปู่ย่าตายาย ก็เลยเสริมให้นักเรียนได้ได้ได้นำเอาจิตใจ
มาสู่ของขบวนของการการได้เฮ็ดได้ทำ
เสน่ห์แห่งผ้าไหมมรดกทางวัฒนธรรมล้ำค่า
ที่ไม่ได้สร้างแค่ความภาคภูมิใจให้คนในท้องถิ่นเท่านั้น
แต่ยังเป็นเสน่ห์แห่งเมืองสกลนคร

ชักชวนให้นักท่องเที่ยวได้แวะมาเยี่ยมเมืองแห่งวัฒนธรรมแห่งนี้
วันทินีสีเคน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน